อีกหนึ่งเรื่องบีบหัวใจไม่แพ้กันเลยค่ะ
คุณลุงค่ะคุณลุงวัยหกสิบเก้าปีออกไปหาปลา

คือภรรยาเนี่ยคือเพิ่งไปผ่าลอกตาตาเป็นต้อมา

ภรรยาด้วยความที่ไปลอกตามามองไม่ค่อยชัดนะคะ

โอ้ เราโทษแกหากินเราไม่รู้ รถโชว์ลายเยอะ เองเลย ใช่

เนี่ยผู้ชายที่ใส่เสื้อสีแดงคือลุงหอมมินรำวัยหกสิบเก้าปีนะคะ
เอาแต่กอดร่างของป้าอดภรรยาที่อยู่กินกันมานานสิบสองปีค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรำเมื่อวานนี้เองค่ะ

ชาวบ้านเองก็ร้องไห้กันระงมเพราะว่าสงสารอะ
คือลุงหอมเล่าทั้งน้ำตาเลยว่าภรรยามาบอกว่ามองไม่เห็น
ตามันเป็นอะไรไม่รู้มันฟ้าฟังมันมองไม่เห็น
ลุงแกก็พาป้าไปลอกตาที่โรงพยาบาลบุรีรำ
หมอลอกให้ทีละข้างเริ่มจากข้างซ้ายก่อน
แล้วเดี๋ยวอีกสองสัปดาห์เดี๋ยวจะลอกข้างขวาให้ ครับ
ไม่คิดเลยออกไปหาปลาแป๊บเดียวภรรยาตกบันไดเสียชีวิตน่ะ
เล่าเลยบอกว่าโอ้โหสองลุงป้าคู่นี้นะเขาอยู่กันลำพัง
ชาวบ้านนะทุกคนเลยไม่ว่าจะหนุ่มจะสาว

อิจฉาคู่ลุงป้าลุงป้าคู่นี้มากลุงหอมกับป้าอดแกรักกันมาก
ลุงหอมแกมากเลยแกจะอยู่ยังไงต่อไป
ฮะโอ้ดูร้อง

พอดีเขาก็หาปลาเนอะ

ตาเป็นคนขี่มอไซค์ยายก็ซ้อนไปขายปลา

ใช่ ตั้งแต่เขาได้กันมานะ
ก็หากินด้วยกันไม่เห็นมีอะไรค่ะ
เขารักกันดีตายาย

แกตาบอดแล้วก็ไปลอกตามา
คิดว่าแกจะมองเห็นไม่คิดว่าจะแกเร็วเป็นแบบนี้

เราก็ตกใจเหมือนกัน

บรรดาก็มีการนำร่างของป้าอดนะคะ

เขตเทศบาลตำบลประโคนชัย

ยังร้องไห้ไม่หยุดเลยตั้งแต่เกิดเหตุ

แก ไปที่ชอบเนอะ

ว่าแกจะคิดไม่ดีหรือเปล่าหรือจะยังไง

แสดงความเสียใจด้วยจริงนะคะ